ไปที่ภูเก็ตกันบ้างครับย่านท่องเที่ยวครับ
มีเครื่องพ่นควันเขาก็พ่นใหญ่เลยนะควันขาวคลุ้งเลย

กำจัดยุงลายช่วงนี้ไข้เลือดออกระบาดที่ไหนได้
เครื่องพ่นควันนั้นเป็นเครื่องพ่นควันกัญชา
แล้วพ่นใส่หน้านักท่องเที่ยวคนอื่นด้วยแบบนี้ครับ
เป็นยังไงครับ ชมพู่โอ้โห อย่างกับแบบหืมฉีดพ่นลูกน้ำยุงลายอะ
แต่นี่ฉีดพ่นใส่หน้าคนนะคุณผู้ชมและนี่คือควันกัญชาครับ
ถ้าเกิดว่าคนที่เขาแพ้กัญชาเจอแบบนี้จะเป็นยังไงเนี่ย
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากครับในโลกออนไลน์
มีฝรั่งคนหนึ่งเขาใช้เครื่องพ่นควันคล้ายกับเครื่องพ่นยุงนั่นแหละ
แต่ใช้กัญชาเป็นตัวเผาไหม้และเกิดควันขาวแบบนี้
เดินพ่นไปทั่วซอยบางลาที่หาดป่าตองภูเก็ตครับ
เป็นย่านถนนคนเดินด้วยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวยามค่ำคืนก็เยอะแยะ
ที่เห็นเนี่ยฮะพ่นใส่หน้าคนนั้นทีคนนี้ทีนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหน่อย
ทำได้เหรอ ผิดหรือเปล่าเนี่ยนั่นน่ะสิคะ
ถ้าเกิดว่าคนอื่นที่เขามีอาการแพ้ล่ะสูดดมไปแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ล่าสุดกลางดึกที่ผ่านมาฝ่ายปกครองอำเภอกระทู้ในพื้นที่ภูเก็ตครับ
ไปตรวจสอบพิกัดซอยบางลาครับ
ไปดูซิจุดเกิดเหตุเนี่ยมันเป็นยังไง ใครกันเป็นคนทำ อืม
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจสอบใบอนุญาต
กับร้านที่ขายพวกผลิตภัณฑ์กัญชานะครับเพื่อให้ทุกอย่าง
ถูกต้องตามกฎหมายก็ไล่เช็คสอบถามไป

ประธานชมรมผู้ประกอบการสถานบันเทิงหาดป่าตองบอกว่า

คลิปที่พ่นควันขาวที่เราเห็นกันเนี่ยตรวจสอบแล้วครับ
เบื้องต้นทราบว่าฝรั่งคนนั้น

ทำคอนเทนต์เนี่ยคลิปแบบนี้เขาต้องการทำคอนเทนต์
เพื่อจะปูทางไปสู่การเปิดร้านของเขา

หลังกำลังจะเปิดร้านขายกัญชาร้านใหม่
อยู่ใกล้สนามบินภูเก็ตที่ทะหลาง
เขาก็เลยสร้างคอนเทนต์ลงไปในโลกโซเชียล
ใช้วิธีการแบบนี้ฮะเหมาะสมหรือเปล่า

ก่อนที่จะแจ้งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปฮะ
ที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างเยอะ
เพราะฉะนั้นเองเขาก็เข้ามาโปรโมทแต่

ว่าโน่นนี่นั่นนะครับในเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆเนี่ยผมว่า
ทางเจ้าหน้าที่สสจเองจะต้องจะต้องชัดเจนมากกว่านี้
นั้นไม่ใช่ว่ามาใช้ในพื้นที่ของสาธารณะที่ทำให้ผู้คนต่างๆเขาเดือดร้อน เดี๋ยวรอการตรวจ สอบ อืม ครับ แล้วคนเยอะขนาดนี้ อันตรายไหมไม่รู้นะคะ ฝากคุณหมอลองวิจารณ์หรือว่าให้ความเห็นมันหน่อย